ปืนแต่เป็นมีดนะคะ
หนุ่มลาวก็อยากจะไปเคลียร์ใจกับเพื่อนร่วมชาติที่ตลาดกลางคืนย่านดาวคนองอะค่ะ
เพราะว่าคิดว่านี่มาท้าทายกันผ่านโซเชียลไหนนัดเจอกันหน่อยซิตัวต่อตัว
ดูซิจะเก่งเหมือนกับที่พิมพ์มาไว้ไหม
ก็ไม่รู้เคลียร์กันที่ท่าไหนเอามีดไปด้วยค่ะ
แทงกันแบบนี้เลยค่ะ ตายนะคะ นี่กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนะคะห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ นายธันวาอายุ สิบเจ็ด ปี เด็กกว่าข่าวของคุณเมื่อกี้นี้อีก เป็นหนุ่ม
ชาติลาวนะคะนอนหายใจรวยรินหลังถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณชายโครงซ้ายหนึ่งแผล
บริเวณตลาดกลางคืนย่านดาวคนองค่ะ
ปั๊มหัวใจกันอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
แต่สุดท้ายก็ยื้อไม่ไหวค่ะเขาเสียชีวิต
คนก่อเหตุชื่อในเกิดอายุยี่สิบสามปีชาวลาวเหมือนกัน
เป็นช่างของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งย่านประชาอุทิศค่ะตำรวจคุมตัวได้
ช่วงบ่ายเนี่ยก็เพราะเอิญได้เจอกับญาติผู้ตายที่เขามา
ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาหนึ่งรูปนะคะ
แน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
พี่สาวผู้ตายนี่ทำใจไม่ได้เลยนะคะ

บอกว่าน้องชายเนี่ยมาทำงานโรงงานสกรีนเสื้อ
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเธอเพิ่งจะมาอยู่ไทยได้แค่เดือนเดียว
น้องชายเท่าที่เธอรู้จักน้องมานะ

แต่ก็เคยเตือนน้องแล้วว่าเวลาไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ย
ให้ระมัดระวังด้วยดูแลตัวเองดี
ก็คิดถึงไม่ได้เจอกันนานเลย เมื่อเมื่อสักครู่เราได้บอกได้บอกกับดวงวิญญาณของน้องยังไงบ้าง
ก็บอกว่าให้น้องกลับไปที่วัดนั่นไง
ที่ประเทศลาว ขอให้ดวงวิญญาณของน้องกลับไปที่ประเทศลาว
ส่วนนายสมพรนะคะพี่ชายของผู้ตายก็บอกว่า
ตอนแรกก็เห็นว่ามีคนมุงมุงอะไรกันอยู่ก็เลยวิ่งมาดู
โอ้โหตกใจเลยค่ะเห็นสภาพคือน้องชายตัวเองอะนอนเลือดโชคอยู่นะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายเคยไปมีปัญหาอะไรกับคนก่อเหตุมาก่อนหรือเปล่า นี่เวลาเขาเมาหรือเวลากินเหล้า
ที่เห็นเหตุการณ์ตีกันเรารู้ไหมพี่ว่าตอนนั้นเป็นน้องชายเรา ไม่รู้ ไม่รู้ ครับ
หลังจากที่ญาติญาติไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณแล้วอะค่ะ
ก็คือนำร่างไปชาปนกิจเลยนะคะที่วัดกกเขตบางมด
ก็มีญาติแล้วก็เพื่อนร่วมงานมาร่วมไว้อะไรกัน ได้คุยกับใน
ตานนะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าตัวเขากับคนตายแล้วก็เพื่อนหลายคนไปดื่มเบียกันที่ตลาดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกัน
จากนั้นผู้ตายก็ลงไปข้างล่างของร้าน
แล้วมารู้อีกทีนึงคือเพื่อนถูกแทงไปแล้วอะค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุในตานบอกไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
แล้วก็ไม่ได้มีการไปรุมทำร้ายอะไรกันตามที่ก่อนหน้านี้เขาไปให้ข่าวเอาไว้ว่า
ถูกรุมทำร้ายก่อนอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะ
ฟังฝั่งในเกิดบ้างในเกิดนี่คือคนก่อเหตุ
ในเกิดบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังนั่งดื่มอยู่กับแฟนสาวที่ตลาดเดียวกันนั่นแหละ
เขาบอกเขาไม่ได้โพสต์อะไรเลยแล้วก็เลยถามกลับไปว่านี่คนบ้านไหนล่ะ
ก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นคนลาวเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นกลุ่มคนตายประมาณสักสิบคนก็มารุมทำร้าย
เขาก็เลยชักมีดออกมาแทงเพื่อป้องกันตัวไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
เขาเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
แล้วก็อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้ตายด้วย
ท้าทายเขาจริงไหม แล้วผมก็ถามเขาคืนว่า แล้ว ทักทักตอนไหนผมก็ เราแล้วก็ผมก็ถามบ้านเขาว่าแล้วแล้วมึงคนที่ไหน แล้วเขาก็ลืมตีผมเลยครับทำกันแต่ไม่รู้จักกันมาก่อนขอโทษ อืม อืม ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยก็ยังถูกคุมตัวอยู่ที่สน.บางมดนะคะโดนแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
แล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรี